เมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมีเหตุเพื่อนบ้านยิงกันค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะหลังจากนั้นค่ะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุหนีขึ้นไปอยู่บนเขาตอนนี้ตำรวจกำลังวางแผนไปจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ
มีการสืบสวนสอบสวนตอนแรกเนี่ยดูเรื่องเหตุ จูงใจในการก่อเหตุ
มูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะว่าเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นแบบเฉพาะหน้า
หรือคิดมาก่อนวางแผนมาก่อน แต่มันมีหลักฐานชิ้นหนึ่งค่ะ
ที่สนับสนุนว่าผู้ก่อเหตุวางแผนมาก่อนก็คือภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปเลือกซื้อของ
อยู่ในร้านขายของชำจุดนี้นะคะในช่วงเที่ยงสิบแปดนาทีของวันที่สิบแปด
พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วมาก่อเหตุช่วงวันที่ยี่สิบสอง
พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะการก่อเหตุคือการใช้ปืนลูกซองยิงนายพงศ์
พงศักดิ์ว่องอายุสามสิบสามปีเป็นเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะคะ
จะเห็นภาพว่าเขาเลือกซื้อของหลายอย่างเลยนะ
ลักษณะมีการเตรียมความพร้อมว่าจะเข้าไปอยู่ในป่าหลายวัน
ของที่ซื้อส่วนมากก็จะเป็นของที่เอาไว้รับประทานนะคะ ถามถึงมูลเหตุจูงใจค่ะ
ไปพูดคุยกับเพื่อนของผู้ตายเพื่อนของผู้ตายระบุว่าปมเหตุ
น่าจะมาจากเรื่องที่ผู้ตายไปยืมยืมไฟส่องกรีดยางตอนกลางคืน
ของผู้ก่อเหตุก็คือนายกำทรแล้วเอาไปคืนผิดอันคืนผิดอันแบบไหนค่ะ
ไฟที่เอาไปคืนเป็นไฟของเก่าแต่ไฟที่ยืมมาเป็นไฟใหม่นะคะ
อาจจะทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจ พอไปถามพ่อของผู้เสียชีวิตค่ะ
ผู้เสียชีวิตพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่าได้ข้อมูลมาจากชาวบ้าน
ชาวบ้านคนที่ขึ้นไปบนเขาเนี่ยอยู่ติดกับสวนของนายกำทร
บอกว่าไปเจอนายกำทรด้วยหลังก่อเหตุแล้วนะ
ไปเจอนายกำทรยืนกรีดยางร้องเพลงอย่างสบายใจ
แถมยังฝากชาวบ้านมาบอกด้วยถ้าลงเขาไปนะ
เดี๋ยวจะไปยิงคนในหมู่บ้านอีกเจ็ดศพถ้ายังไม่เอาไฟฉายของเขามาคืน
ฟังเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
บ้านขึ้นไม่เจอเขาก็กวากกวากเพื่อนบ้านอีกคน
บอกว่าให้เอาควายนี้ไปคืนเขา ถ้าไม่เอาไปคืนเขาจะลงมา
เอาอีก จะมายิงเลยเขาบอกว่าเขาไม่มีความผิด
ที่เขาบอกฝากมากับ เพื่อนบ้านนะ ทีนี้เขาบอกว่าถ้าตำรวจขึ้นไปเขาก็
จะยิงหมดใครขึ้นไปเขาจะยิงหมด พันตำรวจเอกอาทิตย์เกิดก่อ
ผู้กำกับการตำรวจภูธรภูนพิปูนนะคะเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างประชุมวางแผนในการขึ้นไปจับกุมตัว
ต้องวางแผนให้รอบครอบด้วยเพราะว่าเขามีอาวุธนะคะส่วนปมเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนว่าจะมาจากความโกรธโกรธแค้น
เพราะเรื่องยืมไฟฉายส่องตัดยางเท่านั้นหรือหรืออาจจะมีความขัดแย้งอื่นๆเพิ่มเติมรวมถึง
มีการเตรียมการในการก่อเหตุด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าผลทางคดีมันจะแตกต่างกันนะคะ